เสาร์นี้พบกับศึกกระชากเข็มขัดแชมป์

ปะทะพิชิตชัยสอศักดิ์สยาม

ลุ้นกันได้ยาวๆกับมวยไทยห้ายก
พบกับมวยคู่เอกน้องบอลสอศักดิ์สยาม

วันเสาร์และวันอาทิตย์ สี่โมงเย็นเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง